พูดถึงเรื่องของทีมชาติไทยเป็นหลักแบบต่อเนื่องแทบจะทุกวันนะครับ
เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วสำหรับบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย
ว่าเราจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบสิบสองทีมสุดท้ายได้หรือไม่
เหนือจากเรื่องของสนามแข่งขันในเกมแรกว่าจะไปจบที่ใด
เขาอาจจะมีผู้ช่วยมาจากญี่ปุ่นเพียงแค่คนเดียว
ซึ่งนายพาทิตสุวพงศ์ครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศ
ก็บอกนะครับว่ามีการประชุมสรุปเรื่องของสตาฟเนี่ยกับทางนิชิโนนะครับ
หลังจากนี้แล้วก็จะมีโอกาสได้พิจารณาบุคลากรของไทยด้วยนะครับ
ซึ่งมีการพูดคุยกันในบางส่วนไปบ้างแล้วเหมือนกัน
สมาคมก็ยืนยันนะครับว่าจะมีการสรุปทีมงานผู้ฝึกสอนทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีกุนซือไทยสองคนนะครับที่ไปร่วมชมเกมดังกล่าวพร้อมกับนิชิโนะ นั่นก็คือโค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยแล้วก็โค้ชระอิสระศรีทโรครับ
มันก็มีผลเหมือนกันแหละครับเรื่องของการแบ่งทีมงานแล้วก็เรื่องความคาดหวังของแฟนบอลชาวไทย
ผลการแข่งขันที่จะออกมาดีในการเจอทีมจากอาเซียน
ประเด็นนี้นะครับนิชโนเขาบอกนะครับว่า
การเป็นโค้ชทุกเกมมันมีความกดดันหมด
เพราะว่าทุกคนนั้นอยากให้ผลการแข่งขันออกมาเป็นที่น่าพอใจ
แต่ตัวเขาเองก็พร้อมที่จะเปลี่ยนความกดดันเป็นพลัง
เพื่อที่จะเก็บชนะเหนือทีมเหล่านี้ให้ได้ครับ

その強い自分への期待を皆さんと共に戦っていきたいなっていう思いだけです。 เน้นย้ำนะครับโปรแกรมแปดนัดของบอลโลกรอบคัดเลือกไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดทุกนัดนะครับ
เย่าและเยือนเริ่มเกมแรกครับเจอเวียดนามนะครับ
เปิดบ้านเจอเวียดนามวันที่ห้ากันยายน

เจอกับมาเลเซียในวันที่